จากการเลี้ยงกุ้งฝอยแล้วก็กุ้งเพื่อความสวยงาม
พาไปดูเพลียงกันหน่อย
เพลียงคืออะไรแนะนำกันก่อน
เพลียงคือสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งนะคะ

ประโยชน์ของเขานอกจากจะรักษาสมดุลทางธรรมชาติแล้ว

เขาบอกว่ารสชาติจะคล้ายกับหอยนางรม
และมีราคาแพงมากเลยนะคะ
จนทำให้อดีตลูกจ้างบริษัทเอกชนรายหนึ่งในจังหวัดชุมพรค่ะ
หันมาเลี้ยงเพลียงทรายขายเพื่อสร้างรายได้นะคะ
เขาบอกว่ารายได้วันละเยอะทีเดียว

หลายหมื่นบาท ใช้คำนี้ต่อ้ วันนะ โอ

เป็นการเพาะเลี้ยงเพลียงทรายในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลละแมอำเภอละแมจังหวัดชุมพร
ที่เห็นเป็นความสำเร็จนี้ก็คือความสำเร็จของคุณสุรชัยธรรมคุณอายุ สามสิบสี่ ปีเอง
ตัดสินใจค่ะลาออกจากการเป็นลูกจ้างลูกจ้างบริษัทเอกชนมาเป็นเจ้านายตัวเอง
เป็นเจ้าของฟาร์มเลี้ยงเพลียงทราย
บอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงกุ้งมาก่อนในบริษัทเอกชนนี่แหละในภูเก็ต
ต่อมาบริษัทส่งไปทำงานต่างประเทศจนไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัว
มองว่าครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าเงินทองนะคะ
พอถึงจุดอิ่มตัวก็เลยเอาประสบการณ์ที่มีการปรับใช้ในการเปิดฟาร์มเพาะเลี้ยงเพรียงทราย
เป็นสัตว์ขนาดเล็กคล้ายกับไส้เดือนหรือว่าหนอนนะคะ
แต่ว่ามีขาเล็กเหมือนตะขาบอาศัยอยู่ใต้ดินทราย
ใช้เป็นอาหารเลี้ยงกุ้งแล้วก็ปลาเป็นที่ต้องการของตลาด
จน สอง ปีที่ผ่านมามีเงินสร้างโรงเรือนและก็บ่อบ่อเลี้ยงเพรียงทราย หกสิบหก บ่อ
ขนาดพื้นที่หนึ่งไร่ด้วยกันนะคะ
คุณสุรชัยยอมรับว่าการเพาะเลี้ยงเพลียงทรายไม่ง่ายอย่างที่คิด
แต่ว่ามีเคล็ดลับการเลี้ยงให้เจริญเติบโตเร็ว ปลอดเชื้อส่งถุงถึงมือลูกค้าในสภาพที่ดี
ขายได้กิโลกรัมละ หกร้อยถึง เท่าไหร่ฮะ
ปัจจุบันฟาร์มนี้เลี้ยงเพรียงทรายขายวันละหนึ่งร้อยกิโลกรัม
สรุปแล้วคูณเข้าไปนะคะทำให้มีรายได้เฉลี่ยวันละ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท โอ้โห

คุณเวียราชัยเพชรสุดอาจารย์สาขาวิชาการประมงมหาวิทยาลัยแม่โจ้
วิทยาเขตชุมพรบอกว่าทางมหาวิทยาลัยเล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริม
แล้วก็สนับสนุนความรู้การเพาะเลี้ยงเพลงทรายให้กับผู้ที่สนใจ

แต่ว่าขายได้ราคาสูงมากแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด
หากประชาชนสนใจเชื่อว่าน่าจะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีแน่นอน
ใช้คำว่าเป็นอย่างดีนี่ถูกต้องเพราะว่าวันละ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ
อันนี้เป็นเพียงทรายเพลียงทรายนะเพราะว่ามันจะมีสองเพลียงไงคุณ
ถ้าเป็นเพลียงทรายเนี่ยจะเป็นประเภทเหมือนไส้เดือนทะเลนะครับ
เอาไปไว้เลี้ยงลูกกุ้ง นะฮะแล้ว เขาเป็น เขาเป็นหน่วยพิทักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะเพรียงเนี่ย อ๋อไป ส่งฟาร์มกุ้ง